คุณผู้ชมพาไปดูร้านนี้กันหน่อยนะครับ
ร้านนี้ไม่ได้ขายทองเขาขายกาแฟ
แต่ว่าการขายกาแฟของเขาไม่ธรรมดา

ไม่ธรรมดาตรงที่วิธีการบด
การขยี้กาแฟให้เป็นผุยผง

มันต้องใช้คำว่าบดขยี้ให้เป็นผุยผง
เพราะถ้าคุณผู้ชมและน้องใบตอง
ได้เห็นเครื่องบดขยี้กาแฟเขาแล้วแล้วก็
คุณจะอึ้งกิมกี่

พาไปที่ร้านก่อนนะครับร้านนี้
ชื่อร้านยอดกาแฟอายุยืน

นั่นน่ะสิยอดกาแฟอายุยืน
ร้านนี้เขาตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
อาคารแสดงสินค้าโอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์

ร้านนี้บอกเลยเป็นร้านกาแฟเล็กธรรมดาธรรมดา
มาในรูปแบบของรถกระบะสุดเท่
เห็นรถคันนี้ก็รู้ทันทีว่าต้องมีกาแฟให้ได้

เขาบอกว่าเข้มข้นจัดแน่นจัดเต็มเป็นกาแฟสูตรโบราณ
เล็ดกาแฟที่จะใช้ก็เป็นกาแฟสายผัดอาราบิก้า
บดกันแบบสดชงกันให้กิน
แก้วต่อแก้วอันนี้เขาการันตี confirm

ส่วนเหตุผลที่ชาวสุรินเขาติดอกติดใจจริงก็คือ
คือเครื่องบดกาแฟเครื่องนี้
ตำตำตำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่กาแฟลงไปแล้วปักปักปัก
ตำตำตำขยี้ เดี๋ยวนะคะอันนี้ร้านขายกาแฟ

กาแฟแต่ใครจะเชื่อครับ

โอ้ดีไม่เอาไอ้ครกตำหมากอะ
เดี๋ยวมันไม่ละเอียดอันนี้ละเอียดจริงต้องครกหินแบบนี้
เจ้าของร้านคุณชาตรีเขาเล่าว่าการบดกาแฟโดยตำในครกหินนั้น
เกิดจากความคิดที่ว่าเขาจะทำร้านกาแฟยังไงดี

ร้านอื่นเขามีเครื่องบดที่เป็นแบบว่าคล้ายเป็นเครื่องบดไฟฟ้าไห
ใช่เป็นเครื่องบดไฟฟ้าบ้างบดมือบ้างแล้ว

แต่บดกาแฟด้วยครกหินเนี่ยไม่เคยเห็นจริง
ไม่เคยเห็นเนี่ยดิฉันครั้งแรกในชีวิตเลย
เขาบอกว่าพอปิ๊งไอเดียแบบนี้เขาไปซื้อมาเลยนะ
ครกหินอ่างศิลา ห้าร้อย บาท แน่นอนมาพร้อมกันทั้งคู่ทั้งครกทั้งสาก อืม
มีสากต้องมีครก มีครกต้องมีสากถูกต้อง

แล้วเอาสากมาตำเมล็ดกาแฟบนครก
ใช่ แต่เขาบอกว่ารสชาติก็ไม่ต่างนะก็คือโอเคอะ
รสชาติก็เหมือนกันกับใช้เครื่องบดนั่นแหละ
หอมเพราะว่าบทใหม่
แต่นี่คือทีเด็ดของเขาไงน้องใบตองเขาบดใหม่ชงใหม่ทุกแก้ว

แล้วล่ะครับใครอยากลองไป หาซื้อแล้วก็ชงกันดู
มีไข่ลวกให้ได้กินด้วยถ้าไปเช้าแบบนี้แล้วก็

ร้านยอดกาแฟอายุยืนขายอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารแสดงสินค้า
โอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้าสารกลางจังหวัดสุรินทร์
ไม่น่าจะหายาก ไปกันได้ทุกวันตั้งแต่เวลา ค่ะ
โมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น

ตอนเช้าอย่างที่บอกไข่ลวกสุดยอดเหมาะมาก
แล้วก็ได้ไปทานกาแฟเขาเรียกกาแฟสดแบบบดใหม่
แก้วต่อแก้ว ตำจากครกหิน
แล้วร้านนี้เขาบอกว่าอายุยืนหมื่นปีหมื่นปี

ก็ไม่รู้เหมือนกันพอดื่มเข้าไปแล้วจะอายุยืนจริงหรือเปล่า
ใช่หมื่นปีหมื่นปีว่ากันไป